ทางนี้ค่ะเพราะว่าเร็วนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
ศิลปินโอ้โหพี่อรวีสัจจานนท์พี่มิ้นท์มาริวัลนะคะ
พี่ออสคิริบูลพี่ปุ๊อัญชาลีด้วย
มากันเพียบเลยค่ะเตรียมมาร่วมกันนะคะเพื่อกลับกล่อมบทเพลงอมตะสุดไพเราะมากมายค่ะ
ให้กับแฟนเพลงได้ฟังอีกครั้งในคอนเสิร์ตชื่อว่า
ซึ่งโปรดิวเซอร์ดังนะคะพี่หนึ่งจักรวาลก็นำทัพศิลปินจัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะคะ
โดยเหล่าศิลปินยังได้โชว์เพลงซึ่งโหเสียงเป็นอมตะมากจริงๆคุณผู้ชมไปฟังเลยค่ะ
โอ้โห เคลิบเคลิ้มคุณผู้ชมค่ะ
ภายในงานค่ะเราเจอพี่เปิ้ลหัทยานะคะ ซึ่งมารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ บันเทิงไทยรัฐก็เลยคว้าตัวค่ะ

เดตถึงสภาพจิตใจหลังจากที่คู่ชีวิตนะคะพี่ตัวสรัญยูนี่ได้จากไป
แม้จะผ่านมาห้าเดือนแล้วคุณผู้ชมพี่เปิ้ลก็ยอมรับจากใจนะคะ
ว่ายังคิดถึงสามีผู้ล่วงลับอยู่ทุกวันค่ะ
มีอะไรหลายอย่างต้องรับผิดชอบ
และไม่อยากให้ลูกสาวทั้งสองคนต้องเป็นห่วงนั่นเองค่ะ
เราก็ต้องต้องแข็งแรงขึ้นต้องเข้มแข็งขึ้นนะคะ
มันก็มีบ้างแหละที่บางครั้งแบบอยู่เงียบคนเดียวอยู่
อยู่บ้านแล้วแบบหนุนหนังยังไม่กลับมาก็มีบ้าง
พี่เปิ้ลรู้สึกเสมอว่าพี่ตัวยังอยู่

ไม่รู้ทำไมจริงนะมันก็บอกไม่ได้
รับว่าพอเกิดเหตุการณ์ของพี่ตัว

แต่คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลสูง
ไขมันดีค่อนข้างจะสูงแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ค่อนข้างจะต่ำ
ก็เลยหมอเลยบอกไม่ต้องใช้ยาแต่ว่าต้องระวัง
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เปิ้ลนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะให้กำลังใจครอบครัวนี้เยอะนะคะ